คุณผู้ชมคะข่าวที่จะอ่านให้ฟังหลังจากนี้ไปให้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาหน่อยมีสองกรณีเกิดขึ้นกับพระ
แสดงความคิดเห็นว่าใช่หรือไม่ใช่หมายถึงว่าเป็นพระหรือไม่ได้เป็นพระพระจริงหรือพระปลอมเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์แรกเนี่ยเป็นพระค่ะ ไปหลอกพนักงานโรงแรม ขอแบงค์เข้ามาทำทีเหมือนจะดูดวง แต่สรุปสุดท้ายแบงค์ที่ได้อะควักใส่ย่าม เอามาเก็บใส่ย่ามตัวเอง เดินหนีไปเลย
นันทวัฒน์พุทธกำเนิด
โพสต์ภาพให้ดูด้วยเป็นภาพพระสงฆ์
คือไม่แน่ใจว่าเป็นพระจริงหรือพระปลอมเนี่ยนะคะ

แล้วก็เล่าเหตุการณ์บอกว่าช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้
น่าจะเป็นคนปลอมเป็นพระ
เดินเข้ามาในโรงแรมแห่งหนึ่งในชุมพร
บอกให้พนักงานโรงแรมหยิบแบงค์ในกระเป๋าออกมา
พนักงานโรงแรมเข้าใจว่าเป็นพระ
จะมาทำนายทายทักมาดูดวงให้
ก็เลยหยิบเงินออกมาวางที่โต๊ะตามคำสั่งของพระ
บาทเนี่ยแบงค์ร้อยสองใบ
แบงค์ยี่สิบอีกสามใบ

แล้วก็เซ็นชื่อลงแบงค์จนครบทุกใบเลย
ต่อหน้าพนักงานโรงแรมเขาก็ดูเฉยไง

จากนั้นดึงแบงค์หนึ่งร้อยบาทเนี่ยใส่ย่ามหนึ่งใบแล้วก็บอกอันนี้ต้องเอาเข้ากองคลัง ฮะ เดี๋ยวนะ คือถ้าเกิดเป็นค่าครูยังพอเข้าใจ เออแต่นี่กองคลัง คลังไหน ก่อน อ่า

หลังจากนั้นเดินออกไปเลย
ได้ตังค์หนึ่งร้อยบาทเดินออกไปเลย
พนักงานคนที่เป็นเจ้าของแบงค์ร้อย
ได้แต่มองแบบงง

เป็นการเตือนภัยพื้นที่นี้ที่เกิดเหตุ

โดนไปแล้วเรียบร้อย ระวังระวังเป็นรอบสองแล้วกัน เออ โดนไปแล้วร้อยหนึ่ง เออ

แชร์สนั่นในโลกโซเชียลมีเดียเช่นเดียวกัน
เพจเฟซบุ๊คที่มีชื่อว่า

หลวงพี่จัสติน what do you mean?
อ๋อเพจนี้เขาดัง
เขาจะเหมือนกับว่ารายงานพระที่ไม่ได้อยู่ในร่องในรอย
พระที่ผิดปกติไปจากพระสงฆ์ที่ควรจะเป็น

ที่เขาเอามาแชร์เอามาโพสต์ไว้นะคะ

กำลังเอื้อมหยิบกระเป๋าสตรี
ในร้านขายรองเท้าและกระเป๋าสตรีชื่อดัง
ไม่ได้ระบุว่าอยู่ในเมืองไทยหรือต่างประเทศ

ขอบคุณซองผ้าป่าในวันนั้นที่ให้ความฝันอัตมาในวันนี้เป็นจริง
ใบนู้นใบนั้นก็ดูดีแต่ฮิ้วทั้งทีขอเลือกสีตีมจีวอน

เนี่ยค่ะและสีที่เลือกอะจริงนะ

นี่เป็นแคปชั่นที่เขาเขียนไว้แล้วก็ติดแฮชแท็กไว้นี่แหละ
ชาวเน็ตเข้ามาดูภาพภาพนี้

ฝั่งฝั่งแรกตำหนิพฤติกรรมของพระในภาพแหละ

ไม่ว่าจะเป็นผ้าป่ากระถิ่นหยอดตู้อะไรก็ตาม
เอามาซื้อกระเป๋ามันเป็นเรื่องส่วนตัวแล้ว
แต่อีกมุมมองหนึ่งชาวเน็ตมองว่า
เอาอย่างนี้อย่าเพิ่งตัดสินเห็นแค่ภาพเพียงภาพเดียวเนี่ย
เพราะเรื่องทั้งหมดอาจจะเป็นการเข้าใจผิด

มันอาจจะเป็นการเข้าใจผิดหรือเปล่าดูเรื่องรวมดูเรื่องจริง
ใครที่ทราบข้อมูลเรื่องนี้เพิ่มเติมคุยกันเข้ามาได้